แต่ว่ามีการพูดคุยกันในเว็บไซต์มวยต่าง
แล้วก็แฟนเพจต่างของที่เป็นคอมวยทั้งหมดเนี่ย
ก็มีการพูดคุยว่ามีข่าวว่าศรีสะเกดเนี่ย
มีโปรแกรมจะชกในประเทศไทยแล้ว
จะเจอกับใครแต่ว่าเราก็คงต้องหาความชัดเจนว่ามันจริงหรือไม่
เห็นด้วยที่จะชกในไทยแล้วก็ไม่เห็นด้วยเหมือนกันว่า
ถ้าชกในไทยแล้วรายได้มันจะดีไหม
ไปชกในต่างประเทศสร้างชื่อเสียงให้เต็มที่ก่อน
แล้วค่อยกลับมาช่วงในไทยหลากหลายความคิดเห็น
มุมนี้เดี๋ยวก็ต้องคุยกับทางโปรโมเตอร์นะครับ
เฉพาะฝ่ายต่างประเทศซึ่งก็มีคุณแบงค์เทียนชัยวิสิตวุฒินัน
เดี๋ยวคงอยู่ในสายกับเราแล้วคงจะพูดคุยกันถึงแนวทางนะครับ
พูดเรื่องนี้เนี่ยคืออยากจะให้คุณผู้ชมที่ชมอยู่นะ
แสดงความเห็นมาด้วยผ่านทางช่องทางไลน์นะครับว่า
ศรีสะเกดเนี่ยควรจะชกในไทยดีในไฟล์ต่อไป
หรือว่าควรที่จะต่อสู้ชกในต่างประเทศต่อไป

ครับแล้วก็หาความชัดเจนด้วยว่าสุดท้ายแล้วนะครับ

ชกในไทยเนี่ยจริงแท้แค่ไหน
จากแหล่งข่าวที่เป็นคนอยู่กับนักมวยจริงเลยนะครับ

คงจะไปเกิดช่วงปลายปีเพราะว่าปัญหาเนี่ยมันก็คือว่า
ล่าสุดเนี่ยเหมือนกับคาลอสคัวดาร์เนี่ยนะครับที่ไปแพ้ทาง
แม็กวิเรียมอาโลโยเนี่ยก็ถูกตัดอันดับทิ้งหมดเลยอืม
ในในทุกอันดับของทั้งสี่สถาบันเพราะว่าเขาไม่ยอมตรวจโดป
หลังจากที่จบไฟล์ที่แพ้ให้กับอาโรโยซึ่งผิดกฎของสภามวยโลก
ว่าไฟล์ที่โคด้าจะต้องชกเนี่ยอาจจะมีโอกาสเจอกับทางเอสตาด้า
มันก็เลยเป็นที่มาว่าไฟล์นี้เกิดขึ้นไม่ได้ซึ่งเราคงงงนิดนึงที่ว่า
ในเมื่อเอสตาด้ามีข่าวจะแก้มือกับเราทำไมทำไมต้องต่อยกับทางคัวดาส
เพราะว่าข่าวในต่างประเทศมันลงแบบนั้น แล้วก็ทางศรีสะเกษเนี่ยก็เหมือนกับจะหาคู่ชกไม่ได้เหมือนกัน
อ้าวทีนี้มันก็เลยมีข่าวแบบนี้ออกมานะครับว่าก็คาดการณ์ว่าศรีสะเกษนั้นจะได้ป้องกันแชมป์
ซึ่งก็อาจจะเกิดขึ้นในเมืองไทยสำหรับไฟล์นี้
ครับแต่ความชัดเจนเนี่ยผมมีการพูดคุยกับคุณเทียนชัยไปแล้ว
แต่เดี๋ยววันนี้เผื่อมีความคืบหน้าเพิ่มเติมเราคุยกันสด ครับ
ในสายดีกว่าตอนนี้อยู่ในรายการเรียบร้อยพร้อมแล้วนะครับ
สวัสดีครับคุณแบงค์ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่เจครับสวัสดีครับคุณอามครับ ครับครับเอ่อแบงค์ครับ
ถ้าจากความคืบหน้าล่าสุดณวันนี้นะครับ
ของศรีสะเกษเอาประเด็นแรกก่อนเท่าที่พูดคุยอยู่ในไทยตามที่เป็นข่าวลือกันไหมหรือว่าไปที่สหรัฐอเมริกาครับ ครับต้องต้องเรียนอย่างนี้ครับ เห็นตอนนั้นที่คุยกับพี่เจเรื่องมีข่าวออกมา ใช่ไหมครับว่าจะเป็นไฟท์ในเมืองไทยแน่นอนเลยครับคืออันนั้นยังเป็น ครับ ครับ
มีความเป็นไปได้ไหมมีความเป็นไปได้ แต่ว่าข่าวที่ออกมาคิดว่าน่าจะเป็นการคาด

ผู้ชมฟังเมื่อกี้ครับ ครับอ๋อแสดงว่าที่ตามในข่าวเว็บไซต์ต่างๆที่บอกว่า
ยังยังไม่มีการยังไม่มีการพูดคุยกัน
เราก็มีการคุยกับโปรโมเตอร์ฝั่งนั้นเรื่อยๆนะครับ แต่ว่า
แต่ว่าก็ยังไม่มีอะไรที่สรุปกันนะครับผม

จะไปอเมริกาเดือนไหนเดือนไหนอะไรครับผม โอ้ ครับ

คราวนี้ในทางความคืบหน้าในการที่เราจะต้องเตรียมตัวนะครับ

กลับมาเข้าค่ายฝึกซ้อมอย่างเป็นทางการหรือยังครับ

กลับมาอยู่ที่ค่ายก็เริ่มซ้อมเบาๆแล้วครับ ก็ เอ่ออีกสัก อ๋อ
คือถ้าถ้าต้นเดือนหน้านี้ก็คงจะเริ่มซ้อมแบบจริงจังแล้วครับผม อืมผมว่า

ตอนที่จะต้องไปชกที่อเมริกาเนี่ยอาจจะยุ่งนิดน
ตรงนี้เนี่ยทีมงานมีโอกาสพูดคุยกันไหมว่า

ชกอุ่นเครื่องหรือว่าไงก็ตามนะครับ

ก็คือ เอ่อเห็นตรงกันครับ

ก็ไม่อยากให้พี่แหลม

ก็คือ ยังไงก็มีมี อืม

แต่ว่าจะเป็นลักษณะไหนที่ไหนเมื่อไหร่ยังไงอันนี้

Work รายละเอียดนิดนึงอย่างเงี้ยครับผม

เฉพาะการเนี่ยมีโอกาสมากน้อยแค่ไหนฮะถ้าจะเอามา
ครับผม ก็ เอ่อยังไม่ได้มีการคุยกับโกกิเอโตะเลยนะครับ
คิดว่าอันนั้นน่าจะเป็นการคาดเดาอยู่ครับ
ซึ่ง ตอนนี้เอโตะน่าจะอยู่อันดับ ถ้าผมจำไม่ผิดอันดับประมาณอันดับสี่อ๋อ

ซึ่งก็ ถามว่าถามว่ามีสิทธิ์ไหมเขาก็มีสิทธิ์ที่เป็นผู้ท้าชิง ครับ
แต่ก็ไม่ยังไม่ได้มีการคุยกับโกกิเอโตะหรือว่าผู้ท้าชิงคนคนใดคนหนึ่งเป็นเป็นทางการอย่างเงี้ยครับ
แล้วที่ผ่านมาล่ะครับมีนักชกคนไหนแสดงความต้องการ
อยากจะมาชกท้าชิงแชมป์บ้างไหมครับ
แล้วทีนี้ก็จะคุยเรื่องคู่ชก ซึ่ง ผมว่านักมวยทั้งหมดตอนนี้อยากอยากต่อยกับพี่แหลมศรีสะเกษทั้งนั้นแหละครับ
อ่างั้นยังไงก็คงทิ้งท้ายแล้วกันนะครับ
ขณะสุดท้ายให้คุณแบงค์ได้ฝากถึงแฟนมวยที่รอคอยศรีสะเกดหน่อยนะครับ
เพราะว่าก็เป็นห่วงกับโปรแกรมที่อาจจะยังไม่มีความชัดเจน
เพราะตอนนี้ก็ล่วงเวลามาประมาณสองเดือนแล้ว
ยังไม่มีข่าวแม้แต่ความคืบหน้าว่าจะชกกับใครนะครับ
ครับผมก็ขอบขอบพระคุณครับที่ที่เป็นห่วงครับ
แต่ก็ไม่ต้องห่วงครับทีมงานก็ดำเนินการกันอยู่ครับ แล้วก็ถ้ามีความเคลื่อนไหวอัปเดตยังไงจะ
จะรีบแจ้งให้ทุกทุกท่านทราบแน่นอนครับผม ครับ ครับ ขอบพระคุณมากนะครับคุณแบงค์ครับ
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับผม เอาล่ะ ถือว่าได้ความชัดเจนในระดับหนึ่งแล้วนะ
ในเรื่องของข่าวลือที่เกิดขึ้น คือจะบอกกันทุกอย่างก็คงไม่ได้มันเป็นหน้าที่
คือมันเป็นการพูดคุยทางลับเพราะว่ามีเรื่องของเชิงธุรกิจอันนี้เราเข้าใจ
เพราะว่าคู่ต่อสู้ของศรีสะเกดเนี่ยผมทิ้งท้ายนิดนึงคือว่ามันต้องสมน้ำสมเนื้อ
ซึ่งเอสตาด้าตอนนี้ถ้าต่อยเนี่ยขายบัตรได้เพราะคนอยากดูไงเพราะบางคนคิดว่ามันมีข้อกังขาอยู่
แต่ถ้าต่อยกับคนอื่นเนี่ยเขาจะสนใจไหมอันนี้ก็เป็นหนึ่งเรื่องที่น่าคิดหนัก
ทำให้มันยังไม่เกิดไฟล์นี้ในเวลาโดยเร็ว แต่ก็ติดตามเชียร์กันต่อนะครับ
ถ้าเกิดมีข่าวความคืบหน้ายังไงเนี่ยเรื่องรอบขอบสนามมีมานำเสนอให้ได้ติดตามอย่างแน่นอนนะครับส่วนช่วง